หมู่บ้านดอยผาหมีจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ปลูกกาแฟที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องอยู่อย่างยากลำบากค่ะ
เพราะว่าอยู่ใกล้กับพื้นที่พิพาทระหว่างทางกองกำลังพม่าและชนกลุ่มน้อยนะคะ
แต่หลังจากในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
และให้ย้ายไปอยู่ในที่ปัจจุบันพร้อมพระราชทานกาแฟให้กับชาวบ้านปลูกเสริมอาชีพ
ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นด้วยพระบรมีของพระองค์ติดตามจากรายงานค่ะ
ไร่กาแฟที่ซ่อนตัวบนหุบเขา ภายในหมู่บ้านดอยผาหมี ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย คือแหล่งผลิตกาแฟที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ
ที่นี่ยังเป็นต้นกำเนิดกาแฟต้นแรกของประเทศไทย ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานให้กับชาวเขาปลูกเป็นอาชีพแทนฟิน
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปดูความเป็นอยู่ของชนเผ่าอาคา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
โดยต้นกาแฟที่พระราชทานครั้งแรกเป็นพันธุ์โรบัสต้า ต่อมาทรงเห็นว่าลักษณะต้นกาแฟโรบัสต้า
ไม่เหมาะกับพื้นที่เชิงเขา จึงได้พระราชทานพันธุ์อาราบิก้าให้ปลูกทดแทน
กาแฟปัจจุบันนะฮะแพร่หลายออกไปถึงสามจังหวัดด้วยกัน หนึ่งจังหวัดเชียงราย

ก็แพร่ไหลออกไป ถึงสามจังหวัด
ทุกวันนี้คนกรุงเทพหรือคนในเมือง
ดื่มกาแฟอยู่นั้นมาจากสามจังหวัดเนี่ยเป็นหลัก

ชาวบ้านที่นี่ต้องอยู่อย่างหวาดภาวะ
ท่ามกลางเสียงปืนจากการสู้รบของเจ้าหน้าที่ฝั่งพม่า

เพราะหมู่บ้านอยู่ติดแนวเขตชายแดน
พื้นที่ล่อแหลมทางยุทธศาสตร์
กระทั่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้ย้ายถิ่นฐานเมื่อปี สองพันห้า
พร้อมพระราชทานความช่วยเหลือ
ทำให้ชาวเขาเผ่าอาคาที่ไม่มีใครเหลียวแล
ได้อยู่อย่างสุขสบายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์
ทั้งหมดยังอยู่ในความทรงจำของนายซาเจมอมกกู
หรือมนตรีพฤกษาพันธวีวัย เจ็ดสิบสาม ปี

ขณะนั้นเป็นผู้นำในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่งทอดพระเนธหมู่บ้านได้เป็นอย่างดี
ก็ในหลวงท่านก็รับฝาก
ว่าหมู่บ้านนี้ติดชายแดนเกินไป

ก็ในหลวงท่านก็ยืนขึ้นมาแล้ว
มองซ้ายมองขวาแล้วชี้เลยว่า
ให้ไปอยู่จุดนี้ได้ไหม
ก็ผมก็รับปากทันทีว่าได้

เพราะผมเขาก็เต็มตัวย้ายบ้าน
ก็บ้านปัจจุบันเนี่ยที่อยู่เนี่ย
ก่อนในหลวงท่านให้มาอยู่

ดอยผาหมียังเป็นต้นกำเนิดบัตรประชาชนชาวเขาแห่งแรก
หลังในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานเหรียญห้อยคอ
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สาม เซนติเมตร
ด้านหน้าเป็นพระรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้านหลังเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย
และมีหมายเลขกำกับในแต่ละเหรียญ
เพื่อให้รู้ว่านี่คือประสบกรณิกรชาวไทยของพระองค์
หลังจากเอาเหรียญมาแจกจ่ายให้แล้วก็

ก็ได้บัตรประชาชนขึ้นมา
ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจ
ที่ได้รับใช้ ท่านในหลวง ตลอดมา

ถึงแม้ในหลวงท่านไม่อยู่
ผมก็จะปฏิบัติต่อไปครับ
ผมก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น
ก็ก็ผมก็ดีใจและภูมิใจครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ เป็นที่อยู่ที่กินก็คือสบายแล้ว
ถึงไม่ไม่รวย ก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง
แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ
ปัจจุบันชาวเขาบนดอยผาหมีมีชีวิตความเป็นอยู่ไม่ต่างจากคนเมือง
มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างอย่างครบครัน
มีโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ห้าที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานไว้ให้
ด้วยเห็นความสำคัญของการศึกษาและภาษาที่จะใช้ในการสื่อสารกับคนพื้นราบในอนาคต
มีถนนหนทางที่สะดวกสบาย
ทั้งหมดเกิดจากน้ำพระราชหฤทัยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ไม่เคยทอดทิ้งราษฎร
เสด็จไปทรงเยี่ยมอย่างต่อเนื่องถึงสามครั้ง

และทรงใช้ที่นี่เป็นต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่ภาคเหนือตามแนวเขตชายแดน

เราก็ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับและการกำจัดขยะอย่างยั่งยืน
ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่มีความสำคัญ
โดยเฉพาะเป็นการสนองแนวพระราชดำริของ
เรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ลดรายได้เพิ่ม เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับซึ่ง
กำจัดขยะนะครับโดยมีข้อตกลงหลักอยู่
สามเรื่องด้วยกันก็คือ ทุกครัวเรือนนะครับจะต้องมีเสวียนนะครับ
กำจัดขยะอินทรีย์นะครับ แล้วก็มีจุดคัดแยกขยะที่ชัดเจน
ในทุกครัวเรือนนะครับแล้วก็ต้องมีการปลูกพืชผักสวนครัว
ที่ปลอดสารพิษนะครับเพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับ
เป็นการสนองปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ
ก็หลายชุมชนก็ สามารถเป็นต้นแบบ
แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นได้เป็นอย่างดีครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย